แล้วค่ะไปดูนักร้องสาวอีกท่านหนึ่งละกัน

จบแล้วคุณผู้ชมคว้าปริญญาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานี

ใช้พื้นที่โรงยิมของมหาวิทยาลัย

ทุกที่ คุณผู้ชมเหนียวแน่นหนึบมากพี่แจ๊ค
ดิฉันลายตากับธนบัตรเหลือเกิน เดี๋ยวก่อน

ชมช่อดอกไม้สีสันเรียงรายเพียบนะคะ

บอกเลยนะคะว่าสุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับค่ะ
เพราะนอกจากแฟนคลับจะสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้กับปลายปลาย

เจ้าตัวก็มีสิ่งตอบแทนเล็กน้อยแต่มันอิ่มอกอิ่มใจแฟนเหลือเกิน
มันคืออะไรไปฟังเลยจ้า
กันมานาน ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆ
ให้ทุกวันที่มีกลาย
เป็นวันที่มีความหมาย สุดยอดจริงๆ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ โอ้ ต้องบอกว่างานนี้ครอบครัวของปายปายนะคะรวมไปถึงศิลปิน เย้ น่ารักมากเลย นะคะ

ก็ขออยู่ในโมเมนต์ที่แสนจะประทับใจด้วยนะคะ
สุดยอดเลยนะทั้งเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะ